คุณผู้ชมกับน้องทั้งสองท่านจำข่าวนี้ได้ไหม
ที่คนร้ายมารถเก๋งรถเก๋งมาจอดหน้าหอพัก
แล้วเจ้าของหอเขาออกมาเขายิงปั้งปั้งปั้ง

เพราะว่าระยะทางไกลถึงห้าสิบกิโลเมตร

โอ้โหยิงยางบ้างปาดกัน
เล่าเดี๋ยวไม่มันดูภาพเลย

ตอนนี้แจ้งสหพัฒน์ตอนนี้ปิดถนนเลยปิดถนนสหพัฒน์แจ้งสหพัฒน์

สามทหารถูกต้อง ถูกต้องครับ
โอ้โหเนี่ยครับเหตุการณ์ระทึกนี้คุณผู้ชม

วานนี้ขณะที่ตำรวจสพนาดีนะครับ
จังหวัดปลาจีนบุรีขับรถไล่ล่า
รถยนต์ต้องสงสัยนะครับ
รถยนต์ต้องสงสัยทะเบียนกไก่ต่อเต่าแปดศูนย์เก้าหนึ่งสระแก้วนะครับ

เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะแล้วก็มุ่งหน้านะครับ

วิทยุให้ตำรวจท้องที่เอาช่วยสกัดจับหน่อยนะครับ
พอรถต้องสงสัยมาถึงถนนหนองสังวังตะเคียนนะครับ
ก็ขับรถเข้ากลางชุมชนนะฮะ
คือกะจะให้ตามยากนะครับ

ย้อนสอนย้อนสอนมุ่งหน้าถนนสุวรรณสอนนะครับ
ทำให้ตำรวจต้องตัดสินใจยิงยางหน้ารถจนแตก

ขับไปเข้าเขตเทศบาลกบินบุรี
สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์

แล้วก็เบียดรถคนร้ายลงไหลทางไป
คนร้ายยังไม่ยังไม่จบนะวิ่งหนี
วิ่งหนีเข้าป่านี่แหละครับไปตามจับมาได้
ไอ้ที่ผมเล่ามาทั้งหมดตั้งแต่จุดแรกที่ไล่จนถึงตรงนี้เนี่ย
กว่าห้าสิบกิโลเมตร เออนะฮะ โอ้มาไกลนะคะ
คนร้ายแก๊งนี้มีสี่คนคุณผู้ชม
เป็นผู้ชายสามและเป็นหญิงหนึ่งนะฮะ
จากการตรวจค้นในรถยนต์โอ้โหของกลางเพียบ
มีอะไรบ้างอะปืนบีบีกันอุปกรณ์งัดแงะเครื่องมือโจรกรรม
รถจักรยานยนต์อุปกรณ์ปิดบังใบหน้า
มีวิกผมด้วยนะ มีวิกไว้ปลอมตัวด้วย
หน้ากากเสื้อผ้าผู้หญิงอะไรพวกนี้
แล้วที่สำคัญมีไอซ์ถุงหนึ่งด้วย
ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเวลาตีสามของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับ
แก๊งคนร้ายเนี่ยนะครับ คือ จะไปจอดรถนี่นี่
เหตุการณ์ที่ผมเล่าย้อนในพื้นที่ของท้องที่ของ
สพศรีมโหสดนะครับ
สองคนยืนรอที่รถสองคนลงไปแบบนี้
คือตั้งใจจะมาขโมยบิ๊กไบท์คันนี้โอ้สวยซะด้วยนะ
แต่ไม่สำเร็จเจ้าของหอพักรู้ตัว

เจ้าของซัดไม่เลี้ยงเหมือนกัน
ทำให้ทั้งหมดหนีกระเจิงไปตอนนั้นครับ
กระทั่งตำรวจตามจับกลุ่มเอาไว้ได้
ทั้งหมดสารภาพว่าไปก่อเหตุที่หอพักนั้นจริงนั่นแหละ
ตำรวจเปิดเผยว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้เหรอ
โอ้โหประวัติคือจะตะเวนลักทรัพย์ไปทั่ว
ใช้วิกผมปลอมตัวเหมือนผู้หญิงนะฮะ
นี่มาทำมาทำให้ดูนี่นะฮะ
ทั้งหมดยอมรับว่าเสพไอซ์เข้าไปด้วยก่อนลงมือ ก่อเหตุนั่นไง

ตำรวจตั้งข้อหาพยายามรักทรัพย์หนึ่งล่ะ
สองมียาเสพติดไว้ในครอบครอง

แม่หัวขโมยแบบนี้
เดี๋ยวเขาจะไปตรวจสอบว่ารถคันนี้ขโมยมาหรือเปล่า
แล้วเคยไปใช้ก่อเหตุอาจกรรมที่อื่นหรือเปล่านะ